คุณผู้ชมครับเรื่องของฟันเพื่อนผมนะ
หลายคนโดยเฉพาะสุภาพสตรีที่เขาใส่อะไรนะ
บางทีถอดแล้วก็เอาอะไรนะกระดาษทิชชู่
พันเอาไว้ อันนั้นคือดัดฟันใช่ไหม
ปรากฏว่าลุกไปก็ลืมแต่คราวนี้มีคนลืมเหมือนกัน
คนหนึ่งเขาประกาศตามหาเจ้าของฟันปลอมให้มารับคืนไป
นี่แหละครับตกใจไปเจอฟันปลอมวางไว้ใกล้แป้นด้วยนะฮะ
แล้วลงข้อความบอกว่าขออนุญาตเจ้า

เข้ามาเอาเหียเนอร์ถ้าผมออกเสียงไม่ไม่ไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ

ตรงแป้นกดเงินนะฮะกดตัวเลข

จะจับก็ไม่กล้ากลัวโควิดไงนะครับ
บอกว่าอวสารต้มแซ่บกระดูกซี่โครงอ่อน
มันก็เหมือนอยู่ มันก็มี ส่วนอยู่โอ้นึกไปนั่นเลยนะฮะ
ถอดขนาดนี้ เออฟันปลอมมันเกะกะหรือยังไง
บางคนบอกว่าป่านนี้คงหาทั่วบ้านแล้วนะครับ

เอาใครเป็นเจ้าของนะครับธนาคารกรุงไทยสาขาน่าน
นี่ตรงนี้คนน่านเขาน่าจะรู้จักกัน
รับคืนได้นะบอกว่ามาเอาฟันปลอม
ฐานไปด้วยหรือเปล่าคะคือต้องสวมได้ถึงจะรับคืนไปได้ด้วยหรือเปล่า หลักฐานผมว่าอาจจะยิงฟันก็ใช้ได้ อะก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะคะ ไปลืมอยู่ตรงนั้นค่ะ ฮะ